ต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าถามคุณดีกว่า
เรื่องแฟนใหม่แฟนเก่ามันคาใจกันอยู่เหมือนกันนะสำหรับใครบางคน
แต่สำหรับก้าวสุภาษาราเขาบอกว่าแยกแยะได้ค่ะ
เป็นพี่แจ๊คโอเคหรือเปล่าถ้าเป็นแฟนเก่าที่คบกันมานานหลายปี
แต่เลิกกันไปแล้วนะแล้วกลับมาทำงานกับพี่แจ๊คอีกเนี่ยโอเคไหม

แต่ว่าก้าวสุภาษาราไม่มายค่ะโอเค
ล่าสุดเนี่ยเห็นคุณแมนแฟนเก่าของคุณก้าวนะคะ

แล้วแฟนใหม่อย่างคุณชาวชาวลิตไม่ใช่ดีเจเช้านะ
จะมีปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ
รวมไปถึงโมเมนต์สวีทโลกแตกเวอร์
ชาวกับก้าวเนี่ยที่เขาแซวกันว่า
โอ้โหคิดว่าไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันมันยังไงกันแน่ไปฟังเรื่องราวทั้งหมด
แฟนใหม่แฟนเก่าอีรุงตุงนังไปฟังกันเลยจ้า
ใหม่ได้ไหม อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เพราะว่าเราก็เจอกันบ่อยอะค่ะทำงานเสร็จก็ไปกินข้าวอะไรอย่างนี้ก็ไปด้วยกัน
งานก็คืองาน งานก็คืองานค่ะ
ไม่ได้ไปเที่ยวเลยค่ะช่วงนี้แบบถ่ายละครใช่
ยพี่มันจัดฉาก เป็น backdrop อะไรอย่างงี้เขาทุกคนก็ไปถ่ายกันอะไรอย่างงี้
อันนี้ก็ต้องยอมใจคุณชาวเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นผู้ชายใจกว้างเข้าใจได้ว่าแฟนเก่าก็คือแฟนเก่าแต่ว่าเขามาทำงานด้วยกันแค่นั้นเองนะคะ